ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการคลุ้มคลั่ง

เดินไปเดินมาตามท้องถนน

เธอใช้มีดอิโต้อันเดียวกับที่เธอถืออยู่เนี่ยนะคะ
ฟันแขนสามีตัวเอง
พอตำรวจควบคุมตัวได้เอาตัวมาสอบสวน
เธอบอกว่าคับแค้นใจสามีชอบดื่มเหล้า
พอดื่มเหล้าแล้วก็ทะเลาะทะเลาะทำร้ายร่างกายเธอ
เธอตัดสินใจวันนี้เมาบ้างและทำร้ายร่างกายคืน

ดูภาพกันหน่อยนะคะในช่วงที่เธอเนี่ยคลุมคลั่งเดินไปเดินมา

เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาก็เจ็บแล้ว เขาอยู่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้มันรอตายแล้วเนี่ย ลูกผู้ชายอะพี่จริงจริงไหม ผัวเมียกันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ผัวเมียแล้วจะเป็น ลูกเราอยู่
ตำรวจก็พยายามสอบถามนะแต่ว่าเธอก็พูดจาวกไปวนมานะคะ
เพราะว่าอยู่ในอาการค่อนข้างมืนเมานะคะ
นี่เป็นช่วงที่ตำรวจสพเมืองตราดและกู้ภัยสว่างบุญช่วย
ธรรมสถานเข้าควบคุมตัวนางมนอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวกัมพูชาค่ะ
จากภาพที่เห็นเธอยังอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งอยู่นะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุใช้มีดอิโต้ฟันแขนสามีชาวกัมพูชาเหมือนกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โดยก่อนหน้านี้นางมนต์หญิงชาวกัมพูชานั่งดื่มเบียร์
อยู่หน้าห้องเช่าของตัวเองนะคะในหมู่บ้านท่าเรือจ้าง
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราด
หลังจากดื่มเบียร์หมดไปสามขวดค่ะมีอาการมืนเมา
ทะเลาะกับในเล็กสามีของตัวเองอย่างรุนแรง
แล้วก็ใช้มีดอิโต้ฟันแขนขวาของสามีจนได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นนางมนต์มีอาการคลุ้มคลั่งค่ะ

ที่เอาไปฟันแขนสามีตัวเองเนี่ยแล้วก็ตะโกนโหกเวก
เดินไปเดินมาตามถนนท่าเรือจ้าง
เพราะว่ารถสัญจรผ่านไปมาไม่ได้นะคะ
ก่อเหตุเอามีดไปฟันรถเดี๋ยวมันจะวุ่นวายกว่านี้ไปอีกนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ขับรถตามผู้หญิงคนนี้ไปเรื่อย
พยายามเกลี้ยกล่อมไปเป็นระยะก่อนจะอาศัยจังหวะที่นางมนต์
เผลอเข้ารวบตัวไว้ได้ค่ะ พอสงบสติลงได้บ้าง
สอบสวนนางมนต์ผู้ก่อเหตุทราบว่าอยู่กินกับสามีชาวกัมพูชา
ที่ชื่อในเล็กมาเกือบยี่สิบปีแล้วมีลูกด้วยกันสามคน
เป็นคนชอบดื่มสุรามากนะคะทุกครั้งที่เมามีปากเสียงกัน
และถูกสามีตบตีบ่อยเลยทำให้นางมนต์เครียด
กระทั่งก่อเหตุเนี่ยช่วงก่อนก่อเหตุไปซื้อเบียร์มาดื่มเลย
แล้วก็ทำให้มีปากเสียงรุนแรงกับสามีและถูกทำร้ายเหมือนทุกครั้ง

วกกับความโมโหหยิบมีดอิโต้ฟันแขนสามีจนได้รับบาดเจ็บ
ทั้งนี้ตำรวจสพเมืองตราดนะคะควบคุมตัวนางมนต์ไปสงบสติอารมณ์
ดำเนินคดีที่โรงพักพร้อมประสานญาติให้พาในเล็ก
ซึ่งเป็นสามีที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมาเจรจากันอีกครั้ง
นี่เป็นเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ
ต้นเหตุก็มาจากน้ำเมาน้ำเมาที่เข้าปากสามี
และหลังจากนั้นทำให้ภรรยาอึดอัด
น้ำเมาเข้าปากภรรยาบ้างจนก่อเหตุแบบนี้ล่ะค่ะ